มากนะครับแล้วคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมาก
ใช่ค่ะพูดพาดหัวคุณผู้ชมจำได้

ครับ คือตอนที่เป็นข่าวครั้งแรกเนี่ย
คลิปแรกที่ได้รับการเปิดเผยคือจุดที่เขายิงกัน
ค่ะ คนก็โอ้โหบอกว่าเนี่ย
ก็ไปรุมเขาจะทำร้ายแม่เมียเขา

แต่มันก็มีคลิปเหตุการณ์ก่อนหน้า
ก่อนที่จะมีการยิงกันเกิดขึ้นมันมีการทะเลาะกันมาก่อน
วันนั้นแม่ของน้องที่เสียชีวิตก็ออกมาบอกว่า
มันไม่ใช่แค่นั้นนะอย่าเพิ่งฟังความข้างเดียว
มันมีคลิปเหตุการณ์ตั้งแต่ตอนต้นเลยที่เจอกันแล้วก็
ไล่กันมาจนมาถึงจุดนี้ เนี่ย ค่ะ
แต่ก็มีคำถามอีกว่าลุงวิศวะเขายิงเพื่อป้องกันตัวหรือเปล่า
เพราะว่ากลุ่มเด็กมากันหลายคนมากันเยอะ
แล้วก็ในรถของลุงวิศวะมีผู้หญิงมีภรรยานั่งอยู่แบบนี้
คือแม่ของเด็กเขาก็บอกว่าป้องกันตัวอะไรล่ะ
ลูกฉันเนี่ยเลิกไปก่อนแล้วแต่ยังตามมาอีกด้วยซ้ำ

เหตุการณ์นี้หนึ่งปีเจ็ดเดือนแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อช่วง ค่ำของวันที่สี่กุมภาพันธ์
เวลาประมาณหนึ่งทุ่มกว่าๆนะครับ ภาพมันมีหลายเหตุการณ์แต่ไล่เรียงไปเลยนะครับ
เริ่มตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาสิบนาที สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบนะฮะ
มีกล้องหน้ารถ ของนายสุเทพโภชนะสมบูรณ์วัยห้าสิบปี
ซึ่งเป็นวิศวกรที่เราเรียกกันว่าลุงวิศวะเนี่ย
เผยให้เห็นขณะที่นายสุเทพกับครอบครัวไปจอดรถซื้อของอยู่ริมทางบริเวณตลาดอ่างศิลาที่จังหวัดชลบุรี
แล้วตอนกำลังจะเอารถออกนะฮะ มีรถตู้สีขาวคันหนึ่งที่มีกลุ่มวัยรุ่นอยู่เต็มคัน
ก็จอดซื้อของอยู่เหมือนกัน ขวางทางรถอยู่
ลุงวิศวะก็เลยมีปากเสียงกับกลุ่มวัยรุ่น และคนขับรถตู้ โดยคู่กรณีได้พูดในคลิปว่า รอไม่ได้หรือไง
ฝั่งนายสุเทพ แล้วก็ครอบครัวก็ยืนการว่าไม่ได้ก็เลยมีปากเสียงกันนะฮะ
สองฝั่งนี้มีปากเสียงกันรุนแรงเลย จนฝั่งภรรยาของนายสุเทพได้พูดออกมาเกี่ยวกับว่า ให้เอาปืนมา
พี่เอาปืนมา ก่อนที่นายสุเทพจะตอบภรรยาว่าเตรียมไว้แล้ว ยิงเลยไหมอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ
เดี๋ยวท่านดูคลิปตรงช่วงนี้บางช่วงบางตอนก่อนนะครับตรงนี้ยังไม่มีการยิงกันนะฮะเดี๋ยวดูนะฮะ
รถแปลกๆอะดูมัน เดี๋ยวเราก็จะออก อืม อะไรของมัน อะอันนี้คนขับใช่ไหมเนี่ย มันไม่รู้มั้ง
คุณคะ มามามา

คุณคะ จอกรถ
แล้วมาขวางทำไมเนี่ยฮะ
คุณก็รู้อยู่ว่าดอกร้องไห้
เฮ้ยที่จอดรถตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยว่างเยอะแยะคุณมาจอดซ้อนคันอยู่ได้ยังไง

มามามามา มา มา

มา

เลือกเลยซับซ้อนเรียกคนอ้างว้าง
ไป

เอาเปลืองมา

ปล่อย
แฮ
ขับตามมา สันดานจริงๆขับรถ ก็สันดานมัน
แล้วเขาก็ไล่กันไปบนถนนอีกนะมีเปิดกระจกมีถ่ายคลิปวีดีโอกันอะไรนะ
จากทางฝั่งของลุงวิศวะด้วยนะจนกระทั่งไปเกิดเรื่องขึ้นนะครับ
ระหว่างที่ลุงวิศวะไปจอดรถติดไฟแดงอยู่ที่ตลาดอ่างศิลานะฮะ
รถตู้ของกลุ่มวัยรุ่นที่มีปากเสียงกันมาตั้งแต่จอดรถขวางกันจนตลอดทางเนี่ย
กลุ่มวัยรุ่นเขาก็ลงมาจากรถตรงเนี้ยนะซึ่งตรงเนี้ยที่ลุงวิศวะบอกว่า
เขามาหาเรื่องผมก่อน จะทำร้าย เมียกับแม่ผมด้วยชกผมด้วยเลยต้องยิง ป้องกันตัว
แต่กลุ่มวัยรุ่นบอกเปล่าเลยก็ระหว่างทางเนี่ยคุณถ่ายคลิปตะโกนว่า
อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นก็เลยอยากจะต่อถามว่า ทำทำไม
ถ่ายคลิปเขาทำไมเนี่ยแต่เพื่อนเขาต้องถูกยิงตายเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ

เฮ้ย มันผ่านไปแล้วมัน

ทำอะไรคุณหรือเปล่า มึงเก่า ไม่พูดพูด

เก่าเหรอเอาเอาเอาเอามึงลง

ผมมากับแม่กับลูกขอร้องขอร้อง

ไอ้ปอน

แจ้งด่วนเลย แจ้งด่วนเลย

พี่ยิงมันเหรอ?

ม

ทำไมเป็นอย่างนี้อะลูก ช่วยด้วย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
มีเมียมีแม่แล้วมีหลานผมอะ
ใครใครไล่มา คันนี้ แล้วคันนี้ผมมี
มีไอ้นี่ฮะ ไม่ใช่ครับพี่ คือผมงงว่าพี่มาถ่ายรูปผมทำไม
เนี่ยฮะ
เสียงปืนหนึ่งนัดที่นายสุเทพหรือว่าลุงวิศวะยิงออกไปเนี่ย
ก็คือยิงใส่นายนวพลผึ่งผายชื่อเล่นชื่อปอนนะฮะ
เป็นวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดปีนักเรียนชั้นมสี่
เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ตามกันมาเนี่ย
เสียชีวิตอยู่ริมถนนตลาดอ่างศิลาจังหวัดชนบุรีนะครับ
วันนี้ศาลจังหวัดชนบุรีนัดฟังคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะฮะ
เพราะว่านายสุเทพถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรนะฮะนายสุเทพกับภรรยาก็เดินทางมาที่ศาล
ฝั่งครอบครัวของนายนวพลหรือปอนผู้ตาย
ก็เดินทางมาฟังคำพิพากษาของศาลนะฮะ
คือนายสุเทพเนี่ยเรื่องของข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ

แต่ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเขาไม่รับสารภาพ

ต่อสู้เรื่องการป้องกันตัว ป้องกันเหตุเนี่ยนะ
วันนี้ศาลจังหวัดชนบุรีนะครับพิเคราะห์แล้วเห็นว่า
พยานหลักฐานรับฟังได้ว่าจำเลยพกพาอาวุธปืน
ติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุสมควรและโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วใช้อาวุธปืนยิงผู้ตายจริง
ส่วนปัญหาที่ว่าการกระทำของจำเลยเป็นการกระทำเพื่อป้องกัน
โดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นั้น
สารเห็นว่าเหตุคดีนี้สืบเนื่องมาจากพวกของผู้ตาย
ซึ่งเป็นคนขับรถยนต์ตู้
จอดรถที่หน้าร้านขายของฝากกีดขวางทางออกของจำเลย

แต่เหตุวิวาสจบลงไปภายหลังจากพวกของผู้ตาย
ขับรถยนต์ตู้และรถยนต์เก๋งออกไป
โดยไม่ได้ท้าทายจำเลยอีก
จำเลยมีสติรู้จักยับยั้งชั่งใจจอดรถรอสักพักหนึ่งก่อน

เหตุคดีนี้คงไม่เกิดขึ้นแน่นอน
แต่จำเลยกลับขับรถตามรถทั้งสองคันไปในทันที
ขับแซงรถยนต์ตู้บีบแตรยาวใส่แล้วขับไปอยู่ด้านหน้า
ชะลอความเร็วลงจนเกือบจะหยุดรถให้ชนท้าย
ภรรยาจำเลยยังใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่
ถ่ายภาพรถยนต์เก๋งของพวกผู้ตายไว้อีก
เช่นนี้ย่อมเป็นการท้าทายผู้ตายกับพวก
ให้เกิดโทษะและเข้ามาวิวาสกับจำเลย
นอกจากนี้นะคะสารท่านพิเคราะห์แล้วบอกว่า
เหตุที่จำเลยมีความฮึกเหิมกล้าท้าทาย
เนื่องจากจำเลยพกพาอาวุธปืน
ซึ่งบรรจุกระสุนไว้แล้วติดตัวไปด้วย
เตรียมอาวุธไว้ตั้งแต่ที่หน้าร้านขายของฝาก
บ่งชี้ถึงเจตนาของจำเลยว่า
พร้อมที่จะสมัครใจวิวาท
เมื่อพวกของผู้ตายขับรถยนต์เก๋งมาถึงที่เกิดเหตุ
จำเลยหักหัวรถอย่างกระทันหันไปในลักษณะปาดหน้า
และขัดขวางไม่ให้รถของผู้ตายขับต่อไปได้
แสดงให้เห็นว่าจำเลยมีเจตนาวิวาท
กับผู้ตายกับพวกมาตลอดเส้นทาง
จนกระทั่งถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นจุดสุดท้ายก่อนที่จะยิงกันจำเลยก็ยัง
มีเจตนาวิวาทอยู่ เมื่อจำเลยเห็นว่าผู้ตายกับพวกมากันหลายคน
ก็เริ่มเกิดความขาดกลัว
แต่ก็ยังพูดกับผู้ตายกับพวกด้วยน้ำเสียง
และคำพูดในลักษณะไว้ท่าทีว่าจะเอาเรื่อง
ไม่ใช่คำพูดในธรรมนองขอโทษในการกระทำของตนเอง
หรือแสดงให้เห็นว่าไม่อยากมีเรื่อง
หรือให้เลิกแล้วต่อกันไป
จำเลยเตรียมอาวุธปืนไว้พร้อมยิงต่อสู้กับฝ่ายผู้ตายด้วย
จึงต้องฟังว่าต่างฝ่ายต่างสมัครใจวิวาทค่ะ
ศาลท่านมองว่าต่างฝ่ายต่างสมัครใจวิวาทนะคะ
ถึงแม้ว่าฝ่ายผู้ตายกับพวกจะทำร้ายร่างกายจำเลยก่อน
จำเลยก็เลยใช้อาวุธปืนยิงผู้ตาย
แต่เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อเนื่องเชื่อมโยงกันมาไม่ขาดตอน
นับระยะเวลาตั้งแต่ต้นจนจบเพียงแค่ห้านาทีเศษ
และตามพฤติการเป็นกรณีที่ต่างฝ่ายต่างสมัครใจวิวาทกัน
จำเลยจะอ้างว่ายิงผู้ตายเพื่อป้องกันสิทธิ์ของตนไม่ได้
แล้วไม่ปรากฏว่าผู้ตายกับพวกทำร้ายมารดาภรรยาและหลานที่มากับจำเลยด้วย
ก็เลยไม่อาจอ้างได้ว่าจำเลยยิงผู้ตายเพื่อป้องกันสิทธิ์ของผู้อื่น
พ้นพยันตรายที่ใกล้จะมาถึง
จำเลยก็เลยมีความผิดฐานพกพาอาวุธปืน
และความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาตามฟ้องค่ะ
ส่วนการลงโทษนะครับ
คำพิพากษาของสารชั้นต้นวันนี้นะครับ

เนื่องจากจำเลยไม่ได้มีจิตใจเฮี่ยมโหดเยี่ยงโจรผู้ร้าย
เพียงแต่ขาดสติยับยั้งชั่งใจในการควบคุมตน

หลังเกิดเหตุไม่ได้หลบหนีไปไหน
และยอมรับกับตำรวจในทันทีว่าเป็นคนยิงผู้ตาย
ประกอบกับผู้ตายก็มีส่วนร่วมในการทำผิด
เห็นสมควรลงโทษจำเลยสถานเบา
ฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาจำคุกสิบห้าปี
ลดโทษให้หนึ่งในสามคงจำคุกสิบปี
ฐานพาอาวุธปืนปรับ สี่พัน บาท
ลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงปรับ สองพัน บาท
รวมแล้วก็คือลงโทษจำคุกสิบปีปรับ สองพัน บาทนะฮะ
แล้วก็ให้ชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทน จำนวน สามแสนสี่หมื่น บาท
พร้อมกับดอกเบี้ยอัตราร้อยละเจ็ดจุดห้าต่อปี
ให้กับครอบครัวของผู้ตายนะครับ
โดยสารจังหวัดชนบุรีนะครับ
ยังพิพากษาให้จำคุกหนึ่งปีหกเดือน
นายนัทธวุฒิโสมทัศน์นายอดิศรแสนศักดิ์
และนายกมลจำวัยซึ่งเป็นเพื่อนของผู้ตายสามคน
ในข้อหาต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน
ร่วมกันทำร้ายเจ้าพนักงานและร่วมกันทำร้ายผู้อื่นด้วยนะครับ
แต่ผู้ต้องหาสารภาพและยังเป็นเยาวชน
โทษจำคุกให้รอลงอาญาคุมประพฤติสองปี
ส่วนนายนิพนธ์ทองศรีคนขับรถตู้
ถูกฟ้องในข้อหาจอดรถลักษณะกีดขวางทางการจราจร
สั่งเปรียบเทียบปรับ หนึ่งพัน บาท
ซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของจำเลยนะคะหลังจากนี้
ในการอุทธรณ์คำพิพากษาได้นะคะ

พ่อของผู้ตายค่ะนายสหภาพวงธรรมเจริญบอกว่า

อยากฝากไปถึงดวงวิญญาณของลูกชายว่า

ขอบคุณศาลที่ให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวนะคะ
ผู้ที่เกี่ยวข้องยังไงบ้างครับพี่ ก็ทั้งทนายแล้วก็ ทุกๆคนเลยครับ แล้วก็

ส่วนทางด้านของทนายความของฝ่ายโจทย์ก็คือฝ่ายผู้ตาย

แต่จำเลยก็ยังยืนยันว่าเป็นการป้องกันตัว
ศาลท่านเห็นว่าเป็นการสมัครใจเข้าไปมีส่วนร่วมในการทะเลาะวิวาทมาตลอด
ตั้งแต่เริ่มต้นเรื่องจนถึงจังหวะการยิง
สารท่านก็เลยอ่านคำพิพากษาออกมาในลักษณะแบบนี้ค่ะ
การต่อสู้คดีนี้ผู้ต้องหาจำเลยเนี่ยเขาเขาเขากล่าวอ้างเรื่องเรื่องป้องกันตัวโดยชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งผลในคดีถ้าสมมุติว่าเขาพิสูจน์ได้ว่าเขาเป็น
คนที่เขาป้องกันตัวโดยชอบกฎหมายก็ ไม่มีความผิดนะ แต่ว่าเขาพิสูจน์แล้วก็ก็ศาลก็ยังไม่เชื่อนะศาลท่านท่านก็ กรุณาให้เหตุผลว่าที่ที่ไม่เข้ามาตรา หกสิบแปด คือป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ยก็เนื่องจากว่า ทางจำเลยก็สมัครใจเข้าทะเลาะวิวาท มาตลอด
ตั้งแต่จุดแรกจนถึงจุดสุดท้ายที่เกิดเรื่องนะ
และศาลจังหวัดชนบุรีอนุญาตให้ลุงวิศวะหรือว่านายสุเทพนะคะ
ใช้เงินสด หกแสนเจ็ดหมื่น บาท
และมีเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
การประกันตัวออกไปนะคะ หลังจากนั้นลุงวิศวะก็เดินทางกลับบ้านทันที ใช่ค่ะ ครับ ก็สู้คดีต่อชั้นอุทธรณ์
ทีนี้ก็มีท่านผู้ชมที่แน่นอนว่าก็ต้องมีคำถามตามมา
คือเราเคารพในคำพิพากษาของศาลนะฮะ ใช่ค่ะ
แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันจะมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันตัว อืม
ว่าแล้วเราจะแบบไหนที่ป้องกันตัวแบบไหนไม่ป้องกันตัวอะไรยังไงเนี่ยนะครับ
เพื่อไขข้อข้องใจเรื่องของกฎหมายตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมรองอธิบดีอัยการสำนักงานชี้ขาดคดี
สำนักงานอายการสูงสุดนะครับบอกว่า
คดีนี้อายการจังหวัดชนบุรีสั่งฟ้องนายสุเทพ
ในข้อหาพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
และข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ซึ่งจำเลยก็คือนายสุเทพหรือว่าลุงวิศวกร
สู้คดีด้วยการอ้างว่าเป็นการป้องกันตัว
แต่คำวินิจฉัยของศาลเห็นว่ามีการทะเลาะวิวาดกัน
และจากคลิปหลายคลิปหลายมุม
จะเห็นว่ามีการบีบแร่ใส่กันและปาดหน้ากัน

เหตุดังกล่าวเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่อง

จึงเห็นว่าพฤติกรรมของทั้งคู่เป็นการที่ต่างฝ่าย

อ้างว่าเป็นการยิงเพื่อป้องกันตัวเองไม่ได้
รวมถึงไม่มีการปรากฏว่าผู้ตายกับพวก
ทำร้ายร่างกายมารดาภรรยาและหลานของนายสุเทพที่มาด้วยกัน
ดังนั้นจะอ้างว่ายิงเพื่อป้องกันผู้อื่น

สารยังเห็นว่าหากลุงวิศวกรคนนี้มีสติ
รู้จักยับยั้งชั่งใจจอดรถรอสักพักหนึ่งก่อน
เพื่อให้ความโกรธคลายลงแล้วค่อยขับรถออกไป
คดีนี้คงไม่เกิดขึ้นแน่นอน
ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้นายสุเทพ
กล้าที่จะเผชิญหน้าท้าทายกับกลุ่มของผู้ตาย
เนื่องจากพกอาวุธปืนไป
แล้วก็บรรจุกระสุนปืนไว้ด้วย

เพราะฉะนั้นคำพิพากษาจึงออกมาจากเหตุการณ์ที่มีหลักฐานในคลิป
หลายแง่หลายมุม คำวินิจฉัยของศาลเนี่ยศาลก็มองอยู่ตรงที่ว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมันก็เหมือนกับมีการทะเลาะกัน และทะเลาะกันเสร็จก็ว่ากันไปยาวขับรถไล่ตามแซงกระพริบไฟกระพริบหน้าหลังเตรียมอาวุธปืนไว้แล้วก็จอด ซึ่ง
มันเหมือนกับสมัครใจเข้าวิวาทใช้สารใช้คำว่าสมัครใจเข้าวิวาทเพราะถ้าเริ่มต้นในการสมัครใจเข้าวิวาทเนี่ย
ไม่เป็นป้องกัน การป้องกันเนี่ยหมายความว่าเราไม่ได้สมัครใจ
หลบแล้วแต่หลบไม่ได้และไปไหนไม่ได้เราจึงจำเป็นต้องต่อสู้
ถ้าพูดง่ายก็คือจนตรอกแล้ว แต่กรณีอันเนี้ยศาลมองว่ามันไม่ใช่
เพราะว่าระหว่างทางเนี่ย คุณวิศวะคนนี้ก็มีการยั่วยุ
บีบแต่ไล่กันเปิดไฟไล่กัน ซึ่งหลักของการป้องกัน
ได้ต้องหลบหลีกได้ต้องหลีกหลีกไม่ได้หลบไม่ได้ก็ค่อยชน
อันนั้นคือเป็นเรื่องของหลักการป้องกัน อาจารย์ปรเมฆท่านก็ยังบอก
สังคมนะฮะบอกว่าดูคดีนี้แล้วเนี่ยก็ต้องมองให้หลากหลาย
ให้ทุกแง่มุมด้วยเพราะเหตุการณ์ช่วงแรกก็อย่างที่เราทราบ
คลิปแรกเลยคือคลิปจุดที่ยิงกัน คนก็โอ้โหนี่ทางลุงวิศวะคือ ใช่ค่ะ
ฝ่ายถูกกระทำเขาต้องป้องกันตัวนี่ไงไปรุมเขา
เขาก็ยิงสวนออกไป ก็ตาย แต่พอมีคลิปอื่นๆออกมาในหลายแง่ ค่ะ อืม
หลายมุมเนี่ยอาจารย์ประเมฆบอกว่า นั่นคือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า
มันมีความต่อเนื่องกันมาแล้วศาลท่านก็พิจารณาจากทุกเหตุการณ์ไง
แล้วท่านก็มีคำพิพากษาสารชั้นต้นออกมา ใช่ค่ะก็เป็นเพียงคำพิพากษาของศาลชั้นต้น
ก็เป็นสิทธิ์ของจำเลยนะคะอย่างที่ได้บอกไว้ว่าก็มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์หลังจากนี้นะคะ